ส่วนโลกโซเชียลมีเดียค่ะเขามีคลิปหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ

เพราะว่าไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง

แต่เหตุการณ์สำคัญก็คือผู้ชายเขามาลูบแขน

เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยโดยเฉพาะอาการที่นึกถึงแต่ผู้ชายคนนี้
ทั้งทั้งที่ไม่ได้รักแต่อยากไปเจอเหลือเกิน
ญาติเพื่อนก็เลยบอกว่าเอ๊ะก็คิดไปต่างนานาเนอะ

ก็เลยพาที่ไปที่วัดนะคะทำพิธี
หลังจากทำพิธีเธอสภาพเป็นแบบไหนคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
ออกไป เป็นไง ดูที่ว่ามีอะไรบ้าง ที่มันลวกมา

เธออาเจียนออกมาเป็นระยะเป็นระยะแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าไฟล์ค่ะอายุยี่สิบสามปี
มาดูประวัติเธอกันหน่อยนะคะแล้วก็ดูไทม์ไลน์
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอนี่มันเป็นแบบไหน
ทำงานในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเธอเจอกับลูกค้า
ลูกค้าคนนี้ชื่อในบอสนะคะอายุสามสิบเอ็ดปี

และนอกจากจะจีบพูดคุยแล้วเนี่ย
ช่วงเวลาสำคัญคือเอามาลูบแขนเธอมาลูบตัวเธอ
เธอก็เลยเอ๊ะตอนแรกคิดว่าเขาเมาหรือเปล่า
แต่พอพูดคุยไปพูดคุยมา
หรือว่าบอสอยากจีบเราจริงก็เลยเริ่มคุยกัน
จากนั้นเดือนกันยายนค่ะบอสพาไปที่ตำหนักพ่อดำ
แนะนำให้เปลี่ยนชื่อเป็นตับมิสา
ซึ่งเป็นชื่อของคนอินเดียแล้วก็ให้บทสวดมา
ย้ำว่าให้สวดก่อนนอนสามคืนติดต่อกันนะ

หลังจากนั้นค่ะหลังจากไฟล์เนี่ย
สวดมนต์ครบสามวันเพื่อนบอกเปลี่ยนไปเลย
เหม่อลอยขาดสติก้าวร้าวไม่ฟังใครหูแว่ว
บอกว่ามีคนเรียกตลอดเวลาและนึกถึงแต่หน้าบอส
อยากจะเจอบอสทั้งที่ตัวเองก็เพิ่งรู้จักกัน
และบอกว่าไม่ได้รักขนาดนั้นแต่ทำไมอยากเจอก็ไม่รู้
และสรุปสุดท้ายค่ะเดือนกันยายนนั่นแหละ
สรุปแล้วไฟล์ตัดสินใจคบกับบอสจริง
คบไปเรื่อยจนพฤศจิกายนอาการหนักขึ้นค่ะ
คนในครอบครัวสังเกตเห็น
เชื่อว่าเธอน่าจะโดนของจากในบอสนั่นแหละ

เดือนธันวาคมตัดสินใจค่ะไฟล์ตัดสินใจ

เดินทางมาหาพระอาจารย์ออสที่วัดสายไหมสอง
ซึ่งเป็นคลิปที่คุณผู้ชมดูไปเมื่อตอนต้น
ก็คือตอนที่เธอทำพิธีดื่มน้ำมนต์และให้ถอนของออกจากนั้น

สอบถามพระอาจารย์ออสนะคะ

ปฐุมธานีบอกว่าไฟล์ถูกน้ำมันพราย

ชายคนที่ทำของใส่หน้าต้องการให้ไฟล์หลงรักหัวปักหัวปำ
ทำหลายครั้งด้วยระยะเวลาหลายเดือน
ทำให้ร่างกายของไฟล์รับไม่ไหวเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ
ทีมข่าวติดต่อไปที่ในบอสค่ะ
บอสที่ถูกอ้างถึงนี่แหละว่าทำคุณสัยใส่ฝ้ายเนี่ย
โทรไปนะโทรทางโทรศัพท์นะคะ
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ทำของใส่หรือป้ายน้ำมันพลายอะไรทั้งนั้นแหละครับ
แต่ที่เลิกลากันไปเพราะฝ่ายหญิงมักจะขาดการติดต่อ
หายทีหายหลายวันทำให้ท้อและทะเลาะกัน
ไม่เคยจะคิดทำของไม่ดีใส่ไฟล์เลย
ส่วนที่เคยพาไปตำหนักยอมรับไปจริง
พาไปเปลี่ยนชื่ออยากให้ทำบุญเสริมหน่อย
จะได้มีงานดีมีชีวิตดี
และเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนขอไปเอง
ที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมดูนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ